นี้เป็นเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะ
สายซิ่งสายแว้นสายหมอบสายโชว์สายยกล้อ
บอกเลยนะจ๊ะทำแบบนี้มันไม่เท่หรอกค่ะ
ลงไปวัดพื้นเรียบร้อย อยากจะให้คนมองเป็นไงคะมองกันหมดเลย

อายสิคะคว่ำล้มไม่เป็นท่าขนาดนี้ใครล่ะจะไม่มองแหม
ดูเอาไว้นะคะใครก็ตามสั้นอย่าหาทำ

รถไม่ได้สวนมาไม่ได้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงนะคะ
บอกเลยนะอันตรายมากเลยเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมาก
ตลอดข่าวของเราก็นำเสนอกันบ่อยมากอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ
ใครใช้รถใช้ถนนนะคะปฏิบัติตามกฎจราจรกันด้วยนะคะ
ใช่ แหกเลยแหกเลย
หมวกกันน็อกนะอย่าลืมทุกครั้งนะคะ สำคัญมาก